ไปเมืองดอกบัวจังหวัดอุบลราชธานี

โอ้ยอีล่าโอ้ย

อันนี้มุกหรือจริง ขายขำ
แต่ข้างหลังเนี่ยน่าจะจริง ไม่แต่ดูจะจริงนะดอมเพราะพี่ข้างหลัง
เขาดูตกใจเอ้ยหายไปไหนวะ เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออแดนไปแดนมาหายจากเวทีตกเวทีหมอลำซิ่ง
ข้างหน้าเนี่ยน่าจะกระโดดลงมาแล้วก็เต้นต่อไหมคะ
ส่วนข้างหลังเนี่ยนั่นตกจริงไม่มีสแตนอินนะคะ
นี่ก็สนุกเกิน เออเจ็บจริงอะไรจริงนะคะ
นี่เป็นเวทีหมอลำซิ่งที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ

นี่เหมือนกายกรรมเปียงยางที่จีนเลยนะ
หวังว่าจะไม่เจ็บอะไรมากนะ ต้องระวังระวังหน่อยนะ